เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเปลี่ยนมาดูเรื่องราวอีกหนึ่ง

เนี่ยค่ะลานตรงนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไปเจอ
กระดูกซากดึกดำบันอายุกว่าหนึ่งร้อยล้านปี

ยุคนั้นเลยล่ะคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
คุณดูค่ะค่อยสังเกตดูนะ
ซากฟอสซิลที่พบเนี่ยอยู่บริเวณป่าท้ายหมู่บ้านวังกุง
ตำบลท่ากูบอำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมิค่ะ
เนี่ยค่ะลักษณะที่เห็นเนี่ยนะคะมันก็ค่อนข้างชิ้นใหญ่เหมือนกัน
โดยกระดูกโบราณเหล่านี้ปรากฏอยู่ในพื้นที่ของนายเทิดเกียรติ
ชำนาญศรีอายุห้าสิบเก้าปีพี่คนนี้แหละค่ะ
พี่เทิดเกียจบอกว่าซากเหล่านี้ตัวเขาเองและชาวบ้านเนี่ยเห็นมานานแล้ว

จากคิดว่ามันคงเป็นกระดูกสัตว์ธรรมดาทั่วไป
จนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยค่ะมีเพื่อนบ้านมาแจ้งว่า
เจอผู้ชาย ท่าทางลับล่อ มาขุด กระดูกใน พื้นที่ ของพี่เทิดเกียรติ เขา เป็นกระดูก พญานาคว่าจังซี่ เจ้าไ ห้เนี่ยเพราะต้องพญานาคขายแต่ พวงมาลัยกับดอกไม้พอ
เห็นแบบนี้เฮ้ยใครมาทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ก็เลยพาไปดูที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยผู้ชายคนนั้นไหวตัวหนีไปได้
ทิ้งเอาไว้เพียงร่องรอยการขุดกระดูกโบราณนี่แหละค่ะ
แล้วพอพี่เทิดเกียจเข้ามาดูใกล้เอ๊ะกระดูกอะไร
ก็สังเกตว่าเอาแล้วมันไม่น่าจะใช่กระดูกธรรมดาแน่นอน
คาดว่านะ น่าจะเป็นกระดูกของไดโนเสาร์สายพันธุ์กินพืช เป็นกระดูกพญานาค

กินพืชใช่นั่นเขาก็มีการสังเกตแบบสายพันธุ์มันแยกต่างกันใช่ไหมคุณ
เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากหมู่บ้านที่ไม่ไกลจากนี้นะคะหมู่บ้านแถวนี้
ก็เจอลักษณะกระดูกแบบนี้เหมือนกัน
เขาก็คาดว่าผู้ชายที่มีท่าทางลับล่อเนี่ย
น่าจะมาขุดกระดูกไปขาย
หรือไม่ก็ขุดกระดูกไปสกัดเป็นวัตถุมงคล
นี่ก็คาดการณ์กันไปต่างนานา
เดี๋ยวนะเอากระดูกไดโนเสาร์ไปทำเป็นวัตถุมงคล

มาทำเป็นองค์ทีเล็ก

ตระกูลโซโลพอต โซโลพอต

คือจะบอกว่าไดโนเสาร์เนี่ยพันธุ์มันเยอะมากจริง

มานูซูซูโซรัส ลงท้ายอย่างนี้ก็คือประมาณนั้นแหละ ไปพักผ่อน กิน มีโอกาส พักผ่อน ที่ มี ป ตุปฏิ ปตุปุ โซรัส อันนั้น ไม่มี อันนั้น

แต่ว่าแถบอีสานเนี่ยเจอพวกซากแบบนี้เยอะเหมือนกัน

เอาแล้วสลาแมนเดอร์ที่ ไม่ได้ก็ผ่านผ่าน